เหตุการณ์นี้ก่อนเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่ชะอำเพชรชบุรี
ผู้ชายคนหนึ่งบุกไปยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตอืม
กลางบ้านพักที่เป็นภูวิลล่าฮะแล้วพฤติกรรมของคนก่อเหตุเนี่ย
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันโหดเยี่ยมมากมาก ค่ะ
ตรงนี้นะครับท้องที่สพชะอำนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ หลังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะเป็นจุดที่เป็นห้องครัว ที่มาอยู่ตรงซอกใน แบบด้านหลังตรงนี้เลยเนี่ย
เพราะว่าเธอมาหลบอยู่นะฮะเธอมาหลบอยู่นะครับเพราะรู้ว่ามือปืนเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยมาตามหาตัวเธออืม
ซ้ายมือคือผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ นางสาวคณิษฐาสุวรรณลือชื่อเล่นชื่อนิดนะฮะ
อายุสามสิบสี่ปีนะครับทุกผู้ชมครับ บ้านพักภูวิลล่าในตำบลชะอำ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ ทาง คุณนิดเนี่ย
ถูกยิงกระสุนเข้าแถวข้อศอกซ้ายหนึ่งแผลนะครับกลางหลังหนึ่งแผล
หน้าอกอีกหนึ่งแผลนะครับในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอก
ส่วนคนก่อเหตุมือยิงเนี่ย คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือในเจี๊ยบ
หรือว่านายธีรศักดิ์จบไพรอายุสี่สิบสองปี หลังจากก่อเหตุแล้ว หนีไปนะฮะ
ขับรถหนีไปนี่คนนี้นะครับในเจี๊ยบธีรศักดิ์จบไพรนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เป็นเพื่อนของผู้ตายนะครับ ชื่อนายรัตนพงศ์นะฮะ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุที่บ้านพักภูวิลล่าหลังนี้เนี่ย เพื่อนนัดมาปาร์ตี้ฉลองวันเกิดเพื่อนในกลุ่มกัน
ก่อนเกิดเหตุนี่กำลัง แยกย้ายนะฮะกันอยู่ในบ้านอย่างคุณรัตนพงศ์เนี่ยบอกว่า
ตัวเขาไปเล่นสนุกเกอร์อยู่ในบ้านพักที่มีห้องที่ติดกับห้องครัว
จากนั้นในเจี๊ยบเนี่ยเดินมาทางหน้าบ้านแล้วถามหานิดนะครับก็คือผู้ตาย
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเขาคนในบ้านบอกไม่มีคนชื่อนิดอยู่ในบ้าน
เจี๊ยบก็บอกว่าผมเป็นสามี จะรอนิดอยู่ตรงนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้นิดเนี่ยรู้แล้วว่าในเจี๊ยบเนี่ยมา นิดก็เลยวิ่งไปแอบอยู่ในห้องครัว
จากนั้นในเจี๊ยบนะฮะเหมือนกับไม่เชื่อนะครับว่าไม่มีคนชื่อนิดอยู่ที่นี่เนี่ย
เดินมาที่จุดที่เป็นด้านหลังนะฮะที่เป็นห้องครัวแล้วเปิดหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างระบายควันเจอนี่ฮะ
ตรงส่วนหลังบ้านเนี่ยฮะที่มีริมกำแพงแล้วก็มีซอกอยู่ตรงนี้เนี่ยเจอนิดพอดีนะครับ
นัด ก่อนที่ในเจี๊ยบจะเดินย้อนกลับเข้ามาในบ้าน แล้วไปเจอเพื่อนของนิดนะฮะ
ผู้ชายในกลุ่มที่อยู่ในบ้านเนี่ยตะโกนเตือนสติบอกคนท้องไม่เกี่ยว
เจี๊ยบก็เลยลดปืนลงแต่ยังไม่ไปนะครับ
เดินย้อนกลับมาที่จุดหลังบ้าน เพื่อจะมาเช็คว่านิด ตายหรือยัง
พอเห็นว่าเธอเสียชีวิตแล้วในนิดก็เดินออกจากบ้านแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ทางผู้ตายเนี่ยคือคุณนิดเนี่ยเธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนม
ตามตลาดนัดเปิดท้าย ในจังหวัดราชบุรี เป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะมีลูกติดอยู่สามคน
ก่อนจะมาคบหากับในเจี๊ยบได้สามปี แล้วก็ทนพฤติกรรมของในเจี๊ยบไม่ไหว
เจี๊ยบชอบตบตีทำร้ายร่างกายก็เลยบอกเลิกแต่ตัวในเจี๊ยบไม่ยอมเลิก
แล้วเมื่อคืนก็ตามมาฮะแล้วมายิงเขาตายเลย
ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุนะฮะในเจี๊ยบคนก่อเหตุ
ขับรถคันนี้นะฮะ เป็นกระบะสีขาวล้อแม็กซ์สีดำลักษณะแต่งซิ่ง
นี่คันนี้นะฮะ เลี้ยวเข้าไปในซอยที่เป็นบ้านพักภูวิลล่า
ที่ผู้ตายเข้ามาปาร์ตี้วันเกิดกับเพื่อน ยี่สิบสามนาฬิกาหกนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากนั้นผ่านไปยี่สิบนาทีนะฮะก็คือยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาที
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดรถกระบะคันนี้ขับออกมาจากซอย
ลักษณะเร่งรีบนี่ฮะนี่ก่อเหตุยิงเขาแล้วนะครับ
ขับผ่านร้านขายของหน้าปากซอยแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนใหญ่
ขับมุ่งหน้าไปทางที่จะไปจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวดูนะฮะแต่ที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่ชะอำเพชรชบุรี
แต่ผู้ตายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดเปิดท้ายขายของที่ราชบุรี

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ไปที่จุดเกิดเหตุก่อนบ้านพักภูวิลล่านะครับ
นี่หลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คนดูแลบ้าน พาเราไปดูจุดต่างของบ้านนะครับ
ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
บอกว่าตอนที่ทราบเรื่องเนี่ยมีคนโทรมาแจ้งบอกมีเหตุยิงกัน
พอมาถึงก็พบว่าคนที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

คือในเจี๊ยบก็ตามมาแล้วก็เปิดประตู
เปิดช่องลมนะฮะบานเกร็ดนะฮะ

แล้วเห็นพอดี ก็เลยยิงใส่เลย
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางคนดูแลบ้านบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาพักเนี่ย
ทั้งหมดสิบคนในบ้านหลังนี้นะครับ
ลูกค้าชุดนี้จะเป็นลูกค้าชุดแบบว่าคนมีอายุหน่อยค่ะ
ประมาณสามสิบกว่าสี่สิบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามากันกี่คน
สิบคนค่ะ สิบคนใช่ค่ะ รวมคนตายด้วยเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มากันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ส่วนเจ้าของบ้านพักภูวิลล่านะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตกใจมากนะครับ
คาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ในบ้านก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ
นอกจากเรื่องของการยิงกันตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้น
ซึ่งลูกค้าที่จองห้องต่อกันมาเนี่ยก็ได้แจ้งเขาแล้วนะ
หาที่พักให้เขาย้ายก่อนไปบ้านหลังอื่นก่อน เดี๋ยวคงต้องทำบุญใหญ่กันเลยฮะเขาบอก

ตอนที่ว่าเกิดเหตุ ถ้าเหตุยิงกันเสียชีวิตก็ครั้งแรกค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยทางครอบครัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาได้มีการติดต่อมาหาพี่บ้างยังครับ
เพื่อจะชดใช้ความเสียหายเนี่ยค่ะ ยังค่ะ ผลกระทบคือเราก็ต้องปิดบ้านพักกันไปอะค่ะ อ๋อ
ก็คือตอนนี้ปิดชั่วคราวเลยใช่ไหมคะ
คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปที่บ้านของคุณนิดที่เสียชีวิตนะครับ
ที่ราชบุรีนะครับได้เจอกับพี่สาวนะครับ
พี่สาวบอกว่า น้องสาวเนี่ย คบหากับในเจี๊ยบได้สองปีได้นะ
แล้วก็เลิกกันไป ช่วงที่ในเจี๊ยบคบกับนิด
นิดจะถูกในเจี๊ยบทำร้ายร่างกายบ่อยบางครั้งเนี่ยถึงขั้นจับกดน้ำก็มีนะฮะ
โอ้โห เคยขู่ฆ่าเอาชีวิตด้วย
ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครชอบในเจี๊ยบเลย
แล้วเคยยื่นคำขาดกับนิดว่าถ้ายังคบกับในเจี๊ยบอยู่เนี่ย
ก็ไปอยู่กันที่อื่นอย่าพามาที่บ้าน
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินไปนะ
เจี๊ยบเนี่ยทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง
พอเลิกกันไปแล้วเนี่ยทางนิดเองเขาก็มีแฟนใหม่แล้ว
แล้วเขาก็มีลูกของเขาที่เขาต้องเลี้ยงดูอีกสามคน
ตอนนี้ ยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัว
เนื่องจากยังตามจับตัวในเจี๊ยบไม่ได้
ค้นอะไรขึ้นมาเขาจะมาทำอะไรในคนในครอบครัวหรือเปล่า
ถ้ามีสติถ้าเขามีสติ

แต่ถ้าเขาหลุดเขาแค้นอะไรขึ้นมา
เขาจะมาทำอะไรในคนในครอบครัวหรือเปล่า
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะบ้านเรามันไม่มีรั้ว
มันเป็นบ้านเปิดพ่อเนี่ยก็พูดว่าตา
ครูเคยคุยกับมันมันพูดว่าถ้ากลับไปคบกับ เบียร์
มันไม่ว่าเพราะไอ้เวียเป็นพ่อของเด็ก
แต่ถ้าไอ้นิดคบคนอื่นกูไม่ยอมกูยอมให้ตาย
แล้วพี่คิดว่าการทำแบบนี้ค่ะมันรุนแรงเกินไปไหม กับผู้หญิง
มันรุนแรงแต่มันตบมันตีแล้ว แต่ว่าคนของเรามันดื้อ
ก็ไปทุบตีทำร้ายเขา คือเขาจะเลิกก็ไม่ยอม
คือแล้วมีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาถ้าเกิดจะเลิกก็
ต้องคบกับคนนั้นคนนี้ห้ามไม่ให้คบ
กับแบบนั้นแบบนี้คุณมีสิทธิ์อะไร แล้วนี่ไปเอาชีวิตเขาได้ยังไงเขามีลูกอีกสามคนมีครอบครัวนะฮะท่านผู้ชมครับ ไม่มีเลยจริงๆนะคะ
มีญาติพี่น้องนะฮะตำรวจบอกว่าตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูหน้าอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
นี่คือผู้ที่ก่อเหตุนายรัฐก็คือนายเจี๊ยบนะฮะทุกผู้ชมครับ
เจี๊ยบนะครับ ในเจี๊ยบที่ เป็นคนก่อเหตุนะฮะ
ตำรวจบอกว่าออกหมายจับแล้วนะครับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นทราบว่า หลบหนีไปนะครับ
ค่ะ ราชบุรีนี่แหละ อ่านี่กระบะที่ คาดว่าจะใช้ หลบหนีนะฮะ
ไปตามเจอแล้วแต่ว่ายังไม่เจอตัวคนก่อเหตุนะครับ
นายธีรศักดิ์จบไพรหรือว่านายเจี๊ยบอายุ สี่สิบสอง ปีตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะ